นี้นะคะมาดูโจรใจบาปที่จังหวัดชายภูมิกันหน่อยนะ
ไปก่อเหตุควักดวงตาที่เป็นเหล็กไหลอายุนับร้อยปี
จากรูปปั้นหลวงปู่อ้วย
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นคนในพื้นที่นะคะ
อำเภอเมืองชายภูมินะคะได้มีการเข้าแจ้งความต่อตำรวจสภเมืองชายภูมิ
บอกว่ารูปปั้นหลวงปู่อ้วยขนาดความกว้างคือ หนึ่ง เมตร สูง สอง เมตร
ภายในวัดบึงแวงที่ชาวบ้านก็พากันเคารพนับถือเนี่ยนะคะ
โจรใจบาปควักดวงตาที่เป็นเหล็กไหลอายุนับร้อยปีไปค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ที่วัดก็มาทำความสะอาดตามปกติ
สังเกตเห็นที่ดวงตาของหลวงปู่ที่บรรจุส่วนผสมเหล็กไหล
มีร่องรอยถูกงัด และเหล็กไหลเนี่ยก็หายไปไม่ทราบสาเหตุ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือช่วงเช้าของวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะล่าสุดร้อยตำรวจเอกวชิระเพชรฤทธิ์
ร้อยเวรสพเมืองชายภูมิเจ้าของคดี
เปิดเผยบอกว่าขณะนี้ได้ส่งเจ้าหน้าที่สืบสวนลงพื้นที่เร่งติดตามหาข่าว
คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่อยู่ในแวดวงเครื่องลางของขลัง
เพราะจะรู้ดีว่าเหล็กไหลเนี่ยถ้าซื้อกันเนี่ยซื้อขายเนี่ยราคาอยู่ที่หลักล้านบาท
ตำรวจบอกด้วยนะคะว่าการขโมยดวงตาเหล็กไหลของหลวงปู่ครั้งนี้

ก่อนหน้านี้ก็ถูกหัวขโมยเนี่ยมาควักดวงตาหลวงปู่ไปแล้วครั้งหนึ่งด้วย ครับส่วนนายวัลลภสิริเดชเกียงนะครับผู้ที่นำเหล็กไหลบรรจุไว้ในดวงตาของรูปปั้นหลวงปู่อ้วยเนี่ยบอกว่าได้ศึกษาวิชาเหล็กไหลมาตั้งแต่อายุสิบสี่แล้วโดยการนั่งสมาธิอย่างแกร่งกล้าครับก็นำพิธีบวงสรวงเหล็กไหลแล้วก็ได้ตกลงหน้าว่าจะมีการนำไปบรรจุในดวงตาของรูปปั้นหลวงปู่อ้วย

จะทำให้เป็นสิริมงคลป้องกันอันตรายให้กับชาวบ้าน
พร้อมเปิดเผยด้วยว่าบุคคลที่รู้ว่าดวงตาหลวงปู่อ้วยนั้นมีเหล็กไหลฝังอยู่
จะรู้กันเพียงไม่กี่คนเท่านั้น
สำหรับเหล็กไหลตามความเชื่อในฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ก็เชื่อกันว่าเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งนะครับ
ซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลายชนิด
โดยชนิดที่เป็นที่นิยมหาสะสมกันอย่างแพร่หลายที่สุดเนี่ย

จะมีสีคล้ายนินคือดำสนิทเลยนะฮะ
แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้ที่ชอบแล้วก็เคารพนับถือ
เขาก็ว่ากันว่าเหล็กไหลมันก็ทำให้ยิงไม่เข้า
อะไรอย่างนี้นะเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ